กับดารานุ่มท่านหนึ่งไปเที่ยวสถานบันเทิงแถวเกษตร
แล้วไปเจอดาราสาวไม่ใช่ดาราสาวสินางแบบสาวสองคนในร้านนั้นนะฮะ
แล้วก็มีจังหวะดารานุ่มคนนี้เขาเข้าไปลักษณะคือไปจีบ
ไปขอไลน์แล้วเหมือนจะชวนเขากลับบ้าน
แต่ว่านางแบบสาวเขาไม่เล่นด้วยแล้วถูกลวนลามทั้งสายตาและคำพูด
สุดท้ายมีการปลาขวดใส่กันแล้วฝ่ายของผู้หญิงอะที่คนที่เขามาด้วยเนี่ย
รุมทำร้ายดารานุ่มคนนี้จนเป็นเรื่องเป็นราวมีคลิปเกิดขึ้น
และล่าสุดดารานุ่มบอกว่าผมรับว่าวันที่เกิดเหตุผมเมา

ภาพที่เห็นเนี่ยมีอามี่กับยูมิโกะนะจะเห็นว่าอามี่เนี่ยถือขวดปลาใส่ก่อน
นี่ปลาใส่แล้วเขายอมรับว่าเขาเป็นคนปลาใส่เอง
เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเกิดภาพแบบนี้ได้อย่างไร
คลิปอาจจะสั้นแต่ว่ามันเป็นชุนละมุนที่มันช่วงจังหวะเกิดขึ้นในร้านร้านนี้
ผู้หญิงสองคนนะฮะก็คืออามี่กับยูมิโก
นะฮะก็หยิบขวดแล้วก็เครื่องไปที่บริเวณหน้าร้าน

เพราะงานมันก็กร่อนไปแล้วร้านก็วุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะ
อายุยี่สิบสามปีคนนี้นี่เป็นดามรานักแสดงนายแบบ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเขาก็ไปแจ้งความว่าเขาโดนทำร้ายร่างกายนะครับ
โดยผู้หญิงในภาพที่เราเห็นเมื่อสักครู่
อามี่แม็กซิมหรือว่าประพัสราคงพนัทอายุสามสิบสองปี
กับยูมิโกะหรือว่านัชชมพรล่าประสงค์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
บอกว่าเธอเป็นผู้เสียหายขอเล่าแบบนี้
วันที่เกิดเหตุคือคืนสงกรานในวันที่สิบห้าเมษายน
อามี่กับยูมิโกไปรับงานโชว์ตัวที่ร้านชายคาพักไก่
ซึ่งอยู่แถวแถวเกษตรหลังจากเสร็จงานแสดงเสร็จปุ๊บ
ก็ไปนั่งทานข้าวกับรุ่นพี่ที่บริเวณด้านข้างเวที
มาด้วยกันสิบคนนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยครูชาไทยเนี่ยเดินเข้ามาถือแก้วเหล้า
แล้วมาจีบยูมิโกะขอไลน์หน่อย
อย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดจาแทะลงกันไป
ยูมิโกะก็เลยให้ไลน์ไปเพื่อเป็นการตัดความรำคาญ

แต่ครูชาไทยก็ยังตื้อไม่เลิกสามสี่รอบ
ชวนยูมิโกะจะกลับไปต่อที่บ้านให้ได้
มีความพยายามในการขอชนแก้ว
จนอาร์มี่ที่ไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ของยูมิโกทนไม่ไหว

แล้วหลังจากนั้นคนที่ไปด้วยอีกสิบคนก็ไปรุมทำร้าย
อีกฝ่ายหนึ่งต้องหนีออกจากร้านไป
ซึ่งอาร์มี่เองยอมรับว่าเธอเป็นคนปลาขวดเหล้าใส่ครูชาไทย
เพราะโมโหที่มาแสดงกิริยาคุกคามกับน้องสาวเธอก่อน
เดี๋ยวในนี้กันต่อภาพที่คุณผู้ชมเห็นเป็นอามี่กับยูมิโกะนะฮะ
ที่เขาอ้างว่าถูกครูชาไทยไปลวนลาม
ทั้งสายตาคำพูดหรืออะไรก็ตามที
แล้วยอมรับเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นภาพที่เห็นคือเขาเป็นคนปลาขวดเหล้าใส่ครูชาไทยเอง
ฟังเสียงสองท่านนี้ฮะ แล้วพอรอบสุดท้ายที่เดินมาที่
แบบว่าใจเย็นนะใจเย็นอะไรอย่างนี้เพราะนี่โมโหแล้วไง
พี่ใจเย็นแล้วสักพักหันไปอีกทีนึงตะลุมบอลกันแบบ
ใส่กันยับปลาขงปลาขวดปลาขวดมามั้งหนูก็เลยแบบ
ปลาขวดเครื่องไปในคลิปอะค่ะหนูเป็นคนปลา
แล้วมันก็วิ่งหนีออกไปข้างร้านเลย
อันนี้เป็นฝั่งของทั้งสองท่านนี้เล่าเอาหลังเกิดเหตุ
ครูชาไทยเองอะนะ มี การส่งข้อความไปหายูมิโกะทำนองด้วยว่า อืม ว่าไงคะค่ะ
ผมงงอะ ไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิดอะทำไมเพื่อนๆยูมิโกะต้องมารุมทำร้ายผมด้วย
คืออามี่ก็เอาโทรศัพท์แชทตอบข้อความแทนยูมิโกะที่ตอบกลับไปบอกว่า
เมาแล้วอย่ามาเลื้อนไม่มีมารยาทอันนี้เป็นแชทที่เขาให้นักข่าวเรามานะ
ต่อมาอามี่กับยูมิโกะไปแจ้งความที่สนโชคชัยในท้องที่เกิดเหตุ
เอาผิดครูชาไทยเพราะว่าถูกคุกคามด้วยทั้งสายตาและคำพูดนะครับนะฮะ
เราฟังทางด้านของครูชาไทยหรือว่านายนพลก่อนหน่อย
ออกแถลงมาคู่กับคุณอุ๊บวิริยะเลยนั่งคู่กันแบบนี้เพราะว่าเป็นเด็กของคุณอุ๊บนะฮะ
เป็นเด็กของนักปั้นมือทองโดยที่ต้องออกมาสัมภาษณ์คู่กัน
ก็อย่างที่บอกไปว่าครูชาไทยเป็นเด็กปั้นของคุณอุ๊บวิริยะ
ครูชาไทยบอกว่าคืนวันที่เกิดเหตุเขาตั้งใจจะไปหายูมิโกะ
เพราะอะไรชอบอยากจีบอยากจีบเลยยอมรับแมนอยากจีบไปขอไลน์
แต่ผมบอกแบบนี้ว่าผมไม่ได้ไปแตะต้องเนื้อตัวหรือลวนลามเขาเลย
ไม่ได้เข้าไปแตะอะไรเลยยอมรับในวันนั้นผมเองก็เมา
แต่ผมมีสติผมรู้เรื่องว่าผมทำอะไรอยู่ซึ่งในเหตุการณ์นี้คุณอุ๊บว่ายังไง
คุณอุ๊ก็บอกว่าถึงแม้เขาเป็นเด็กพี่แต่ว่าพี่ไม่เข้าข้างนะ
ใครผิดก็ว่าไปตามผิดเพราะที่ผ่านมาพี่สอน
เตือนตลอดว่าอย่าเมาเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่อง
แต่ครูชาไทยก็มาก่อเหตุเพราะความเมาครั้งนี้ยอมรับว่าโกรธ
และเสียใจที่สุดในชีวิตกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เราไม่เข้าข้างคนของเราเราต้องการความจริง
ความจริงคือความจริงนะฮะก็เปิดมาเลยกล้องวงจรแล้วฝั่งนู้นเป็นยังไง
พี่เสียใจที่สุดในชีวิตนะฮะน่าจะเป็นวันที่มีความสุขวันนี้
มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบโอ้โหกินข้าวปลาไม่ลงเลย
และไม่เคยเจอปั้นเด็กมาสี่สิบปีสี่สิบปีมาเพิ่งเจอรายแรก

ผมก็ขอโทษพี่อุ๊บครับ แล้วก็ขอโทษพ่อกับแม่ครับที่ทำเรื่อง ให้ให้ลำบากใจครับ เออ มาแก้ยังไง แต่ฉันเชื่อคนเมา
แล้วก็ ขอโทษขอโทษด้วยผมก็ มีส่วนผิดด้วยแหละครับที่ผมไป วุ่นวาย
ไปคุยไปคุยกับเขาโดยที่ไม่รู้ว่าแบบใครใครเป็นเด็กใคร

โอ้โหระหว่างระหว่างให้สัมภาษณ์คุณอู๋ก็โกรธนะ โกรธเลยแหละอ้าว
เอาแต่ว่าถึงแม้ทางด้านของสองนางแบบนั้นจะไปแจ้งความตำรวจ
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับครูชาไทย
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเขากำลังนัดเดี๋ยวจะไปขอโทษกันซึ่งซึ่งหน้า
ซึ่งก็ยังไม่ได้มีการไปแจ้งความใดเกิดขึ้น
ก็พร้อมให้อภัยแต่ที่ต้องพูดคือ

นะฮะเดี๋ยวทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวเขาจะไปเจอหน้า

เขาจะให้อภัยกันแล้วจะมีการเอาผิดกันทางคดีหรือเปล่านะฮะ